รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวิ

นาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณนกจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร จะมากู้วิกฤตหาทุ

คำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท ได้เตรียมตัวกันมาดีไหมครับ ดีค่ะ อังเปาเตรียม

ครับ อังเปาสู้ไหมลูก ดี

จริงแล้วเนี่ยมันเป็นความถนัดความรัก
และความสามัคคีของคนในครอบครัว
เพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับร่วมแรงร่วมใจ

โอ้โหตื่นเต้นมากค่ะ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัว
ตอนนี้หน้าที่คือเลือกก่อนว่านกจะตอบเรื่องไหน
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งโดนัท
เรื่องที่สองวัดระคัง
เรื่องที่สามวอเล็กบอล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

ขอตอบบ้านของเราค่ะ และ
คุณนกเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่องบ้านของเราครับ
บ้านหลังนี้
จริงแล้วใครเป็นคนทำความสะอาดบ้านซะส่วนใหญ่

แต่กลับมาคิดว่ารู้ทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้ไหม
น่าจะรู้ค่ะถ้าในห้องนอนตัวเอง
เห็นบอกมีโต๊ะบูชาด้วยเหรอฮะโต๊ะหมู่บูชาด้วยเหรอที่บ้าน

จริงแล้วขอโทษนกนับถือศาสนา

แต่จริงในบัตรประชาชนของนกนี่คือศาสนาพุทธไหม

ได้ค่ะ ไหว้ทั้งทั้ง

ปกติก็พุทธอยู่แล้วค่ะฮินดูก็พุทธอยู่แล้วค่ะ
นะครับก็มาจากสายเดียวกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงวัตถุมงคล
ก็จะมีวางอยู่บนโต๊ะบูชานี้ด้วย

พระองค์นี้น่าจะได้มาจาก
งานที่เราไปทำบุญนะคะ

แล้วเราก็ไปไหว้พระไปผูกอะไรอย่างนี้
ผูกข้อสินข้อไม้ข้อมือก็จะได้มาค่ะ
ดูองค์นี้แหละไม่ต้องไปดูที่องค์อื่นแล้ว

เอาละคำถามสำหรับเรื่องนี้
อยู่ที่พระองค์นี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มีชื่อรุ่นว่าอะไร

รุ่นรวยทรัพย์มหามงคล

รุ่นโชคลาภมหาโภคศัพย์

รุ่นทรัพย์มหาศาลมหารวย

รุ่นอภิมหาเศรษฐีมหาบารมี

ซึ่งเราก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันค่ะ
คุณนกจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

รุ่นรวยทรัพย์มหามงคลค่ะ

รุ่นรวยทรัพย์มหามงคลครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบโจทย์ครบแล้วสี่ข้อนะครับ
นกยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกดาวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณดาวขึ้นมาตอบ

นั่นก็คือเรื่องโดนัท

เรื่องวงโลโซ

ขอเชิญคุณดาวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าไปวัดระคังเนี่ยต้องเข้าไปไหว้พระประธานในอุโบสถแน่เลย

แล้วก็เขาจะมีกิจกรรมในวัดนี่ก็คือวัดระคังเราจะมีการปล่อยปลาอะไรอย่างนี้ ใช่

เคยค่ะแต่ไม่ซื้อปลาในในนั้น

แล้วก็มีอีกหนึ่งที่ก็คือวัดระคังถ้าใครไปแล้วเนี่ย
จะต้องไปที่ประตูนี้ใช่ป่ะ

ประตูชื่อว่า ประตูพรหมรังสี
ใช่ไหม แล้วด้านข้างของประตูพรหมรังสีเนี่ยก็จะมีอีกประตูเคยสังเกตไหม ค่ะ
คำถามอยู่ที่ประตูนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประตูนี้มีชื่อว่าอะไรตัวเลือกที่หนึ่งพรหมเทพพิทักษ์ตัวเลือกที่สองเทพประสิทธิ์
สวัสดีตัวเลือกที่สามสวัสดิเทพเทวาตัวเลือกที่สี่พระเทพสิทธินายก ที่วัดมีหลายประตูไหมเหรอคะมีไม่มากนะคะ
มันชินกับตาเราจากการที่เราได้ไปบ่อยๆ
ตอบว่าตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สี่พระเทพสุทธินายกค่ะ ตัวเลือกที่สี่
พระเทพสิทธินายกครับ
ขอให้โชคดีนะครับ

คุณดาวยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ไอซ์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไอซ์ครับ

ขอเชิญน้องไอซ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มันเป็นอาชีพแรกเลยใช่ไหมลูกโดนัท

ที่เราได้เริ่มว่าช่วยทางบ้าน
เคยขายได้มากที่สุดเนี่ยกี่ชิ้น
ก็หมดกล่องค่ะ ยี่สิบสี่ ชิ้น
เอาละคำถามเกี่ยวกับโดนัทนี่แหละนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ อืมโดนัท

ครับแล้วก็จะมีอะไรลูก สตรอเบอรี่ ค่ะสตรอเบอรี่แล้วก็ครีมบลูเบอรี่ บลูเบอรี่นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้จะต้องมีลูกค้าเข้ามาสั่ง ต้องมีคนรับออเดอร์ต้องการ
ผู้ช่วยไหมครับ ต้องการไหม ใครดีเอ่ย ไม่เอาอั่งเปาเหรอลูก ค่ะ ต้องการ เอิญค่ะ อั่งเปาอยากช่วยเต็มที่เลยนะ

ขอเชิญน้องเอิญมาเป็นผู้ช่วยครับ

ตามจำนวนคำสั่งของลูกค้า
ได้ไหม นี่คืออาชีพที่น้องได้ทำกันสองคนพี่น้องนะครับคุณผู้ชม ได้ค่ะ

นี่เพิ่งเห็นเลยเพิ่งเอื้อกเลยเนี่ยเห็นเลย
โจทย์และกติกาให้ดีนะลูกนะ
สำหรับข้อนี้ก็คือ
จัดโดนัทตามคำสั่งซื้อจำนวนสิบชุด
แล้วนำไปแขวนภายในเวลาสาม

ขายก็ขายมาประมาณเกือบเดือนค่ะ
พอได้ยินโจทย์นี้ก็รู้สึกว่าไม่ยากเกินไปค่ะ

เตรียมตัวนะครับสามนาทีใช้เวลาให้คุ้มค่านะลูก
สมาธิดี นะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ สตรอเบอรี่สอง
นี่นี่อย่างนี้ไปไปแขวนลูก
สองสามสตรอเบอรี่หนึ่ง พูดดังๆลูก สองสามสตรอเบอรี่หนึ่ง
สอง
ทีมเรา
ย
ครีมครีมสอง
โอ้โห สุดตัวเลยจริงๆเชียวเอา

จำนวนสิบชุดเป็นที่เรียบร้อยแต่เราให้เว

ผ่าน มั่นใจไหม
ขอให้โชค

ไอซ์จะเลือก

ครับ พ่อค่ะ

หนูไม่รู้หรอกว่าพ่อแอบไปตีบอลเล่มา
หนูว่าพ่อจะถนัดทางนี้มากกว่า

เขาน่าจะยุคเดียวกันกับเสกโลโซค่ะ

ขอเชิญพ่อนุมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็พอฟังฟังได้อยู่บ่อยๆเมื่อก่อนเนี้ย

แล้วเคยร้องเพลงนี้ให้ใครฟังไหมครับ
มีร้องร้องให้นกฟังอย่างนี้ครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เคยเป็นวงแบ็คอัพให้กับศิลปินท่านใด

วัฒนศิลป์
ผมก็ฟังโลโซมาตั้งแต่ตอนอายุสิบกว่าครับผม

โลโซก็ยังเป็นศิลปินที่หนึ่งในดวงใจของผมอยู่แล้วครับ
ตอบเป็นข้อหนึ่ง อ่ำอมรินครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งอ่ำอมรินนิติพลครับ

มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณนกจากกรุงเทพมหานคร
ของลูกน้อยได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้เงินกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ